สวัสดีค่ะ อัปเดตข่าวบันเทิงกับขวัญเรือนขวัญขุนวงศ์
เริ่มกันที่หนุ่มหล่อล่ำคนนี้เป๋าวริศค่ะ
ตอนนี้นั้นเป็นขวัญใจเก้งกวางรวมถึงสาวๆทั่วประเทศด้วยนะคะ
ล่าสุดนั้นอวดหุ่นล่ำลงอินสตาแกรมค่ะ
ซึ่งได้ข่าวมาว่าได้รับกระแสดีไม่น้อยเลยค่ะ
เรียกเสียงฮือฮาจากสาวแท้สาวเทียมได้ไม่น้อย
งานนี้ค่ะเรียกว่าทำเอาอินสตาแกรมเจ้าตัวนั้นเกือบแตก
เพราะว่ามีเหล่าบรรดาแฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็น
พร้อมชื่นชมเป็นจำนวนมากเลยค่ะ
โดยหนุ่มเป๋านั้นก็เผยถึงกระแสภาพอวดหุ่น
ที่หลายคนพูดถึงว่าเป็นภาพจากทริปที่เจ้าตัวนั้น
ไปพักผ่อนกับเพื่อนที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ
พร้อมยอมรับเลยนะคะว่าแอบปลื้มที่ได้รับความสนใจจากแฟน
แต่ว่างานนี้ค่ะแฟนคงต้องรอเกอร์
เพราะว่าหนุ่มเป่านั้นยืนยันไม่สลัดผ้าอวดหุ่นลงนิตยสารแน่นอนค่ะ มีรูปแช่ออนเซ็นด้วย ใช่ครับใช่ครับ ก็พอสมคว
เหมือนกันครับแต่ว่าไม่โป๊ะครับครับครับผมส่วนมากที่ลง

ครับเราอยู่กับผู้ชายประมาณหกเจ็ดคนก็แช่กัน
ยดกันครับอบอุ่นมากเลยครับ หลายคนแซวมากเลยครับครับ มีมาแซวแปลกๆไหมคะ แปลกๆก็มีครับครับยินดีครับชอบของแปลกครับ
ผม แล้วจะมีแบบถ่ายไหม ไม่มีอะครับไม่มีไม่มีแน่นอนครับ

ไม่ชอบไปถ่าย magazine โป๊อย่างนี้ครับ

อาจจะทำให้ชีวิตสดใสมากกว่าผมครับ

ครับผมอะไรที่ไม่น่าเกลียดมาก

แฟนก็คงต้องให้กำลังใจหนุ่มเป๋าต่อไปค่ะ